ชาวบ้านมาเร็วมาเร็วไปจับอึ่งขายสร้างรายได้กันจ้า
โอ้โหดูฝนฟ้าตกมาขนาดนี้คุณค่ะ
อึ่งเอยกบเอยจะไม่ออกมาได้ยังไง
หลังจากมีการแห่บ้างไฟทางอีสานไปเนี่ย
ก็ทำให้หลายพื้นที่มีฝนตก
พอหลังฝนตกค่ะก็ทำให้บรรดาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอย่างอึงนี่แหละ

อย่างที่นี่อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ชาวบ้านในพื้นที่เขาออกไปจับอึ่งขาย
ที่ตลาดเอกชนทัพทันโอ้โหขายกันคึกคักเลย
ตลาดแห่งนี้นะคะเปิดพื้นที่ให้ชาวบ้านมาวางขายของพื้นถิ่น
มีผืดผลมีผลไม้ตามฤดูกาลด้วย
และช่วงนี้ดูนี่โอ้โหโดดกันยึงยังยึงยัง
นี่คือของที่ขายดีมากอึงอ่างจ้ะ
ชาวบ้านเขาจะมาจ่ายตลาดกันตั้งแต่เช้ามืด
มาซื้ออึ่งไปประกอบอาหารทานกัน
ที่นี่เขาขายอึ่งแบบนี้อยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาทคุณ
ถือว่าถูกมากนะช่วงนี้อึ่งอาจจะเยอะแล้ว
ราคาอาจจะถูกลงมาซึ่งก็สามารถสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน

เจ้านึงเนี่ยโหวันละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทกันเลยทีเดียว
ถือว่ารายได้ดีมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้หน้าฝน
ไม่ว่าจะเป็นอึงอ่างอึงไข่หรือว่ากบ
ก็ออกมาเยอะชาวบ้านก็สร้างรายได้กันเยอะทีเดียว